สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ
จะมีการประชุมรวมตัวกันของดาวสามดวงในราศีเดียวกันค่ะ ได้แก่ดาวพุธดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์นะคะ
ซึ่งดาวทั้งสามดวงนี้ค่ะเรียกว่าเป็นดาวสุภเคาะหรือว่าเรียกอีกอย่างว่าดาวบุญนะคะ
ซึ่งการรวมตัวของดาวบุญทั้งสามดวงในครั้งนี้ค่ะจะส่งผลทำให้ดวงชะตาของสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
ดีขึ้นทันทีค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยดีกว่านะคะว่าสามราศีผู้โชคดีนั้น
จะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ ราศีแรกนะคะที่ดวงดีหลังจากที่ดาวมีการประชุมสามดวงนะคะ
นั่นก็คือชาวราศรีมีนค่ะจริงๆแล้วดวงชะตาของชาวราศรีมีนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ถือว่าดีมากอยู่แล้วนะคะ
ประจวบเหมาะกับในช่วงที่ดาวมีการมาประชุมสามดวงค่ะยิ่งส่งผลหนุนนำทำให้ชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะแต่จะติดอยู่นิดนึงนะคะตรงที่ว่าชาวราศีมีนจะถามหาความสงบสุขไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่าชีวิตของคุณนะคะในช่วงที่ดาวมีการมารวมตัวนี้ก็จะต้องมีการติดต่อประสานงานอยู่กับคนจำนวนมากแล้วก็จะต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณจะถามหาความสงบสุขไม่ได้แต่ถ้าจะถามหาในเรื่องของความสำเร็จนั้นมีเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงชะตาดีหลังจากที่ดาวมีการมารวมตัวสามดวงนี้นะคะนั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาบ้างนะคะ
แต่พอดาวมาประชุมรวมตัวสามดวงนี้ค่ะก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูดีขึ้นทันทีเลยนะคะ
แล้วชาวราศีธนูค่ะไม่ใช่ว่าดวงดีแค่เรื่องเดียวนะคะแต่ดวงดีแบบแพ็คคู่ค่ะเพราะว่าดวงของคุณดีทั้งเรื่องของการงานแล้วก็การเงินค่ะ
ถ้าคุณนะคะมีแผนการหรืออยากจะไปเสนองานสมัครงานหรือว่าทำสิ่งใดที่มีความสำคัญขอให้เริ่มต้นทำตั้งแต่ในช่วงนี้เลยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงชะตาดีค่ะถ้าเริ่มต้นทำสิ่งใดในช่วงนี้แล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงชะตาดีน่าจับตามองมากๆเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีเมถุนนะคะ
สำหรับชาวราศีเมทุนค่ะดวงชะตาของคุณจะดีในเรื่องของการงานโดยเฉพาะค่ะในช่วงนี้นะคะงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
ไม่ว่างานของคุณนะคะจะยากเย็นแสนเข็นเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
หรือว่าถ้าในช่วงที่ผ่านมาเคยมีปัญหาอุปสรรคที่ติดขัดอุปสรรคเหล่านั้นก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ถ้าในช่วงนี้ค่ะคุณจะไปดีลงานใดๆนะคะจะไปติดต่องานนำเสนองานนะคะในช่วงนี้จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยค่ะ
ส่วนคนที่ค้าขายนะคะในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงโกยเงินโกยทองเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะค้าขายดีมีกำไรมีลูกค้าเข้ามาเยอะค่ะ
หากคุณบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีดีนะคะเรียกว่าฐานะทางการเงินของคุณเนี่ยจะยิ่งใหญ่ในอีกไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะ จริงๆแล้วในช่วงที่ดาวมีการมาประชุมรวมตัวสามดวงค่ะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะสั้นๆนะคะ ที่จะทำให้สามราศีค่ะ ดวงดีมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับสิ่งดีๆข่าวดีโอกาสฟุกๆนะคะ
แต่ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสามราศีนะคะหาโอกาสในเรื่องของการไปทำบุญกับคนหมู่มากค่ะอาจจะชวนเพื่อนฝูงไปทำบุญร่วมกันนะคะหรือว่าทำบุญร่วมกับคนไม่รู้จักก็ได้ค่ะเพราะว่าอานิสงส์จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ